คุณผู้ชมครับข่าวตั้งแต่ข่าวนี้ไปกับอีกสองสามข่าว
อยากให้คุณผู้ชมและผู้ปกครองนะฮะได้ติดตาม
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบูลลี่ครับไม่ใช่เรื่องเล็กนะ
ที่จังหวัดบุรีรำครับน้องผู้หญิงอายุสิบสี่โดนบูลลี่
เรื่องพ่อแม่แยกทางกันไม่พอนะครับเธอถูกกระทำอนาจารย์ในโรงเรียนด้วย
วันนี้มาพบศพเธออยู่ในหนองน้ำเมื่อสักครู่ฮะ
ที่เกิดเหตุเป็นสระน้ำสาธารณะประจำหมู่บ้าน
เนื้อที่กว่าสี่สิบไร่ลึกสี่เมตร
ไปเจอศพน้องมิวเด็กหญิงมิวอายุสิบสี่ปี
นักเรียนชั้นมสองของโรงเรียนแห่งหนึ่งอยู่ที่ลำปลายมาตรครับ
ชาวบ้านก็เอาร่างน้องขึ้นมาจากน้ำนะครับ
ตรวจสอบตามร่างกายไม่พบร่องรอยหรือบาดแผลการถูกทำร้าย
คาดว่าเสียชีวิตประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงมาแล้ว
ล้อมแต้มศรีครับยายของน้องมิวเล่าบอกว่า
พ่อแม่จะแยกทางกันห้าปีที่แล้วได้
ก็ไปมีครอบครัวกันใหม่นะครับทิ้งหลานไว้ให้เลี้ยงสองคน
คนหนึ่งสิบสี่คนหนึ่งสิบสี่คนที่เสียชีวิตนี่แหละ
ระยะหลังหลานมาตัดเพาะเป็นประจำ
บอกถ้าหนูตายยายจะอยู่ได้ไหมอุ้ยทำไมพูดอย่างนี้ลูก
หรือว่าหนูอยากตายหนูอยากย้ายโรงเรียน
ยายก็หาที่เรียนให้ใหม่คือตอนแรกไม่รู้หรอกว่าทำไม
หลานเป็นแบบนี้กระทั่งพาไปหาหมอ
แล้วหมอบอกว่านี่หลานยายป่วยซึมเศร้านะ
แล้วหลังจากนั้นมาทราบจากเพื่อนหลานอีก
ว่าหลานเนี่ยโพสต์ข้อความนะครับบอกว่า

ตอนประถมเราโดนล้อเรื่องพ่อแม่แยกทางกัน
โดนรุมทำอนาจารย์ทุกวันนี้คนที่ทำ
ยังล้อเราอยู่เลยเขาดูมีความสุขมาก
ที่ทำแบบนั้นเราผิดมากเลยใช่ไหม
วันนั้นเพื่อนเราอยู่ใกล้เราค่อนข้างเยอะแต่
กที่ไม่มีใครช่วยเราเลยเรื่องพ่อแม่แยกทางกัน
มันรู้สึกแย่ตรงที่เราโดนเอามาล้อ
โพสต์โพสต์นี้เราอยากระบายมาก
ดีครับคุณผู้ชมน้องคนนี้คงเต็มที่แล้ว

ยายของน้องมิวเล่าต่อบอกว่าครั้งหนึ่งหลานเคยไปกระโดดน้ำแล้วนะแต่
ตอนนั้นมีคนช่วยเอาไว้ได้มาวันเกิดเหตุเนี่ยสิบสองมกราคมเนี่ย
หลานหายไปแต่เช้าพยายามหาบอกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็คือผู้ใหญ่บ้าน
มาช่วยหาด้วยจนไปเจอว่าหลานเสียชีวิตซะแล้วครับ
สาเหตุอีหยังกับบ่ฮู้คือกัน อืม
เขาเขากรีดแขนกรีดนี่หรอกคิด
เขาจะฆ่าตัวตายฉันก็เลยพาไปหาหมอ
หมอเขาก็วิจัยออกมาว่าเป็นโรคซึมเศร้า

น้อยใจเรื่องพ่อแม่แยกทางกันใช่ไหมครับ
อันนี้กับเขาก็ไม่เคยบ่นกับยาย
เคยถามยายอยู่ว่ายายหักหักเขาบ่หักเปียงยายสิบ่หักยายเลี้ยงมาแต่น้อยพ่อแม่มันก็บ่ได้เลี้ยง มันยายสิได้เลี้ยง บัดนี้เขาเขาบ่อยู่นำกัน
ขณะที่เด็กหญิงบีนะครับ
หลานอีกคนที่ผมบอกว่าอายุสิบสองขวบนะครับ
บอกว่าพี่สาวถูกเพื่อนบูลลี่เรื่องพ่อแม่แยกทางกัน
คือจริงน้องก็โดนด้วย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

คุณผู้ชมครับนายกฤษละมูลมอนท่านเป็นผอเขตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรำ
ท่านทราบข่าวท่านก็ประสานไปยังภูมิในการโรงเรียน
ก็บอกว่านะครับน้องมิวเนี่ยเพิ่งจะย้ายมาจากโรงเรียนที่ขอนแก่นนะครับแล้วมาเรียนต่อที่นี่ได้เดือนเศษ
ตอนนี้ยังไม่ทราบนะฮะมูลเหตุที่แน่ชัดแต่เดี๋ยวอย่างไรจะตั้งกรรมการสอบหาข้อเท็จจริง
หากเป็นเรื่องจริงจะวางแผนและแก้ไขปัญหาต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับศพของน้องมิวครอบครัวได้ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
ด้วยความโศกเศร้าเสียใจไม่คิดว่าจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นครับ